ดูประเด็นทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
เรื่องย้อนไปถึงเรื่องของการชุมนุมของกปปสค่ะ
ค่ำคืนนี้แปดแก่นำกปปสก็ต้องนอนเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หลังจากที่สารอาญาให้ส่งคำร้องขอประกันตัวทั้งหมด
ไปให้สารอุทธรณ์นั้นเป็นผู้พิจารณา
ท่ามกลางมวลชนที่เขามารอให้กำลังใจแล้วก็ยังร้องเพลง
สู้ไม่ถอยด้วยนะคะนี่เป็นภาพในช่วงที่แปดแกนนำกปปส.
ประกอบด้วยนายสุเทพเทือกสุบัน นายชุมพลจุนใส นายพุทธิพงศ์ปุณการ
อิสระสมชัย นายถาวรเสนเนียม นายณัฐพลทีปสุวรรณ
อดีตพระพุทธอิสระและเรือตรีแซมดินเลิศบุตร
ที่ไม่ได้รับการประกันตัวในวันนี้
เดินออกจากห้องควบคุมตัวภายใต้สารอาญารัชดาพิเศษ
ไปขึ้นรถเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่จอดรออยู่ทางด้านหลังค่ะ
ก็มีมวลชนที่มารอให้กำลังใจและร้องเพลงสู้ไม่ถอย
ซึ่งเป็นเพลงประจำของกลุ่มกปปสด้วยนะคะ
ขณะที่ทางทีมทนายของทั้งแปดคนให้ข้อมูลค่ะ ว่าจากนี้ไปจะเป็นการพิจารณาของศาลอุทธรณ์
ที่จะพิจารณาว่าจะมีการปล่อยตัววันพรุ่งนี้หรือไม่
เพราะว่าทั้งหมดได้ทำเรื่องยื่นขอประกันตัวไปแล้ว
ขณะที่นางทยาทีปสุวรรณซึ่งถูกจำคุกหนึ่งปีแปดเดือนแต่รอลงอาญาสองปี
และถูกเพิกถอนสิทธิ์เป็นเวลา ห้า ปีเนี่ยก็มารอส่งสามีขึ้นรถไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
เธอก็พูดด้วยอาการน้ำตาคลอว่าเตรียมของใช้ให้สามี
และยังเชื่อในความถูกต้องและอุดมการณ์ค่ะ ยืนยันว่าสิ่งที่ทุกคนทำไปเป็นเรื่องปกติทางการเมือง
เราทำไปเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วก็เป็นสิ่งที่เราเราเชื่อแล้วยังยึดมั่นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นอุดมการณ์ของพวกเรา การต่อสู้ทุกคนนะคะ
ก็ ในเมื่อผลมันออกมาอย่างนี้ก็พร้อมรับค่ะ ทุกคนก็กำลังใจดี
ศาลนะคะได้ตัดสินจำคุกแกนนำกปปสแตกต่างกันตั้งแต่สี่เดือนไปจนถึงเก้าปียี่สิบสี่เดือนในฐานความผิดยุยงให้เกิดการหยุดงานเพื่อบังคับรัฐบาล
ร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา ร่วมกันมั่วสุมสิบคนขึ้นไป ร่วมกันบุกรุกสำนักงานผู้อื่นในเวลากลางคืน
ร่วมกันบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นร่วมกันกระทำการโดยไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
โดยให้จำคุกนายสุเทพเทือกสุบันห้าปีจำคุกนายชุมพลจุนใสเก้าปียี่สิบสี่เดือน
นายพุทธิพงศ์ปุณกันเจ็ดปี นายอิสระสมชัยเจ็ดปี
หก เดือน นายถาวรเสนเนียม ห้า ปี นายณัฐพลทีปสุวรรณ หก ปี สิบหก เดือน
นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุทธอิสระ สี่ ปี แปด เดือนนะคะ รวมทั้งพิพากษาให้ตัดสิทธิทางการเมืองคนละ ห้า ปี
คือนายชุมพลจุนสายสสพรรคประชาธิปัตย์นายอิสระสมชัยสสพรรคประชาธิปัตย์
นายรัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุทธอิสระ
เรือตรีแซมดินเลิศบุตร นายสำราญรอดเพชร และนางทยาทีปสุวรรณค่ะ
จำเลยที่เหลือสารเห็นว่าเป็นเพียงผู้ร่วมชุมนุมหรือบางคนเป็นแกนนำ
แต่กระทำผิดน้อยกว่าบุคคลอื่นและไม่เคยปรากฏพฤติการรุนแรง
ไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนควรให้โอกาสปรับตัวเป็นคนดี
จึงรอลงการลงโทษสองปีขณะที่สิบสองคนได้รับการยกฟ้องนะคะ
ซึ่งก็ส่งผลทำให้รัฐมนตรีสามคน คือนายพุทธิพงศ์ปุณกัน
นายรัฐพลทีปสุวรรณและนายถาวรเสนเนียม
หลุดจากความเป็นรัฐมนตรีทันที โดยเฉพาะนายณัฐพลต้องหลุดจากสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปด้วย
เพราะถูกเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีพร้อมกับนายชุมพลจุนสายสสพรรคประชาธิปัตย์
นายอิสระสมชัยสสพรรคประชาธิปัตย์เช่นกันค่ะ